ซึ่งทางบริษัทเขาก็ให้พนักงานทุกคนทำงานที่บ้านแล้วครับ
มีการประกาศนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันหนึ่งคน
ตรวจพบว่าติดโควิด สิบเก้า แล้วก็เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในศึกฟุตบอล